จะพาไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับเทศกาล
ใช่วันงานเทศกาลผ่านมาไม่กี่วันกว่า

จะพาไปดูเทศกาลปีใหม่เมืองที่จะ
น่านนะคะเขามีประเพณีดีๆที่น่าอนุรักษ์กันมากเลยส่วนจะเป็นประเพณีอะไรตามไปดูกันจ้า นี่ค่ะไปที่วัดศรีพันต้นกันเลยนะคะอยู่ที่ตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดน่านวันนี้เนี่ยโหคึกคักมากคุณผู้ชมดูนะในวันงานนั้นคึกคักมากเพราะว่าทางวัดนะคะเขาร่วมกับเทศบาลเมืองน่านจัดงานประเพณีแห่ไม้ค้ำสลีศรีมหาโพธิ์หรือเทศกาลปีใหม่เมืองจ้า
ซึ่งภายในงานเนี่ยนะคะก็จะมีการจัดขบวนแห่จากวัดศรีพันต้นไปตามถนนในเขตเทศบาลเมืองน่านเลย
โดยในขบวนก็จะมีการเล่นดนตรีแห่ไม้ค้ำสลีไปตามถนนเขตเทศบาลเมืองน่าน
สร้างความคึกคักให้กับประชาชนที่มาร่วมขบวนแห่แล้วก็ประชาชนที่พบเห็นกันเป็นอย่างมากตลอดเส้นทางเลยนะคะนี่ค่ะ
มีการตีกลองไปด้วยนะคะสนุกสนานมาก
โดยพระครูสุรชัยธรรมนันท์ประธานสงฆ์สำนักสงฆ์ธรรมชัยเจ้าอาวาสวัดศรีพันต้นท่านก็บอกว่า
ประเพณีแห่ไม้ค้ำสลีเนี่ยถือว่าเป็นประเพณีเก่าแก่มาตั้งแต่โบร่ำโบราณแล้วนะ
ตามความเชื่อของชาวพุทธแล้วก็ตามตำนานเล่าไว้ว่า
ไม้ค้ำโพหรือที่เรียกว่าไม้ค้ำสลีเป็นไม้ที่มีเทวดาสถิตอยู่
ก็เชื่อกันว่าถ้าหากได้ถวายไม้ค้ำโพหรือว่าไม้ค้ำสลีอันนี้นะคะ
ถวายให้กับวัดไปจะเป็นกุศลช่วยคุ้มครองให้ดวงชะตาเจริญขึ้นไม่มีตกต่ำ
มีคนคอยช่วยเหลือค้ำชูไปตลอดชีวิตนั่นเอง

ซึ่งความเชื่อดังกล่าวนี้นะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นที่ศรัทธาแล้วก็เชื่อถือมากๆเลยนะของประชาชนแถวนั้นนะคะ
โดยกลุ่มชาวล้านนาทางภาคเหนือของไทยเนี่ยเขาก็จะทำประเพณีแบบนี้กันสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณทำให้ในวัดต่างๆของทางภาคเหนือมีต้นโพใหญ่ๆก็จะมีผู้ที่นำไม้ค้ำสลีไปค้ำยันเอาไว้
แล้วก็นอกจากประเพณีนี้จะเป็นประเพณีตามความเชื่อแล้วก็ยังเป็นประเพณีที่ทำให้เห็นถึงความรักความสามัคคีของคนในชุมชนกันอีกด้วย
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีโบราณที่เหมือนกับการถ่ายทอดเรื่องราวสมัยก่อนแล้วก็เป็นประเพณีที่ควรค่าแก่การสืบทอดแล้วก็อนุรักษ์ต่อไปด้วยนะคุณผู้ชมเห็นไหม
นอกจากว่าเราจะไปเล่นน้ำสงกรานต์แบบสนุกสนานแล้วได้สรงน้ำพระพุทธรูปแล้วก็ยังได้ร่วมกันสืบสานอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีดีๆของแต่ละท้องถิ่นอีกด้วย
เชื่อว่าหลายคนที่อยู่ทางภาคอื่นเนี่ย

อย่างดิฉันเองก็ไม่รู้นะว่าแต่ละท้องที่

ก็ได้ติดตามประเพณีที่น่าสนใจของแต่ละจังหวัด
ในแต่ละภาคของประเทศไทยนะครับ